คนล่าสุดได้มาแล้วนะคะ

เป็นน้องอายุสิบหกปีเท่านั้นค่ะ
สาวงามจากจังหวัดสุราธานี

ไม่ได้คว้าตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะได้รางวัลพิเศษมาด้วย

พัชรดานะคะที่ใครได้ฟังเรื่องของเธอ

อายุสิบแปดใช่ไหมแต่ว่ากลับมีซีสที่ช่องท้อง

มาไม่หยุดสักทีติดต่อกันสองปีแล้วค่ะ

น้ำหนักเพิ่มดีดขึ้นมา๑๐กิโล
ตอนนี้เครียดจนอยากจะลาวงการไปเลยค่ะ

ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ?

รักษาตัวแล้วก็ตอนนี้ก็หายขาดแล้ว

เนื้อร้ายล่ะคะมันหายไปหรือยังตอนนี้
จริงก็ไม่ได้แบบหายค่ะแต่ว่ามันฝ่อ
ฝ่อจนแบบเป็นถุงน้ำเปล่าแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าจะให้ขาดเลยก็คือต้องผ่าแต่คือเราก็ไม่ผ่า
กลัวเพราะว่าหมอบอกว่าถึงจะผ่านหรือว่าหายแล้ว
แต่ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเราก็อาจจะมีสิทธิ์เป็น
เพราะว่าผู้หญิงเป็นบ่อยเป็นเยอะอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณแม่เคยเป็นมะเร็งปากมดลูก
แล้วคุณพ่อของแม่ก็เคยเสียด้วยโรคอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องนะคะก็

ก็ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ